เล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์สัปดาห์นี้
นักเล่าเส้นน็อตวรริศจะบุกไปที่จังหวัดนครปฐม
พบกับเมนูก๋วยเตี๋ยวเนื้อจราเข้เจ้าเดียวในนครปฐม
ต่อด้วยเมนูก๋วยเตี๋ยวเพดานหมู
เมนูสุดสร้างสรรค์ที่เปลี่ยนเพดานหมูธรรมดาให้กลายเป็นไอเทมสุดฮิต
เมนูเส้นหม้อไฟที่เสิร์ฟมาพร้อมกับเนื้อโคขุนชั้นเลิศ

เสาร์ที่ สาม กันยายนเวลาเที่ยงตรงทางไทยรัฐทีวีจ้า